หายใจลึกตั้งสติก่อน
ก่อนจะเล่าก่อนจะฟังข่าว
แค่เห็นด้านหลังเนี่ยอันนี้โหดมากจริงนะ
ไม่อยากจะนึกว่านี่คือสิ่งที่มนุษย์ทำกับมนุษย์ด้วยกัน
ใช่ผู้ชายที่ชื่อจ่ายคนนี้
อายุแค่ยี่สิบสามคุณผู้ชม
แต่ด้านหลังเนี่ยเขาเอาทั้งค้อนเอาทั้งมีด
ทั้งทุบทั้งแทงคุณป้า
เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วที่มันกลายเป็นข่าวใหญ่ประจำวัน
เพราะว่าวิธีการก่อเหตุ
การกระทำของในจ่ายนี่มันเฮี่ยมเกิน
กว่าที่จะเป็นมนุษย์จริงอะเนี่ยค่ะ

เกิดขึ้นสัก สิบเอ็ด โมงได้ที่คอนโดในซอยศรีบุญเรืองสองเทพารักษ์สมุทรปราการ
กล้องวงจรปิดอะจับภาพนะตอนที่ป้าแดงนางสาวจิตราฉันทารุณัยอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ย
เดินไปเนี่ยนะบาร์จะบังนิดนึงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนอ่านี่
ป้าแดงนะคะเดินไปที่หน้าห้องพักของในจ่ายหรือว่านายขจรเดชจำปาทองอายุยี่สิบสามปี
อันนั้นเดินไปแล้วนะหลังจากนั้นนะคะแป๊บเดียวในจ่ายก็ออกมาจากห้องพัก
มันอยู่ตรงขอบขอบมุมมุมของกล้องวงจรปิดนะ แล้วเหมือนกับพูดอะไรบางอย่างกับป้าแดง
หลังจากนั้นในจ่ายทำร้ายป้าแดงจนป้าแดงล้มอะค่ะแล้วนี่นี่เราต้องซูมภาพให้เห็นนะ
ต้นไม้มันอาจจะบังใบต้นไม้ตอนนั้นป้าแดงล้มลงแล้วนะ ในจ่ายเอาค้อนไปทุบ
ไปตีป้าแดงซ้ำอีกหลายทีเลยอะค่ะแล้วทุบเสร็จ ลูกศรแดงๆคือจ่าย
โอ้โหเห็นจังหวะใช่ไหม เห็นจังหวะใช่ไหม คือเงื้อแล้วทุบทุบทุบเหมือนกับทุบปลาแต่นั่นคือคนนะคะ โอ้โห ทุบอย่างนี้
จ่ายนะไปบอกกับคนในคอนโดนี่อันนี้ตอนที่ทุบเสร็จแล้วนะถือค้อนไปด้วย
เลยนะเลือดเต็มตัวเลยนะ ใช่ค่ะเลือดป้าแดงกระเด็นใส่ตัวของจ๋ายอะ
จ่ายกลับเข้าไปในห้องไปหยิบอาวุธอีกอย่างหนึ่ง

แล้วมาทุบหัวป้าแดงแบบไม่ยั้งมืออีกค่ะ

ยังไม่พอนะลากศพป้าแดงมานอนข้างรถ
แล้วใช้อาวุธมีดแทงซ้ำ
คิดดูนะมุมที่ชาวบ้านเห็นเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยค่ะ

มีค้อนอยู่แล้วจ่ายก็ดูเหมือนคลั่งมาก

จากมุมต้นไม้ตรงนู้นมุมบนซ้ายมือ

มีมุมในกล้องมือถือนะพี่ก๊อฟ

แล้วดูสิ่งที่จ่ายทำสิคุณผู้ชม
เราต้องฟรีสภาพไว้นะคุณผู้ชมไม่ไหวครับภาพนี้

อะโอเคพอแค่นี้ก่อนนะคุณผู้ชม

คือมือแล้วก็เนื้อตัวนี่เต็มไปด้วยเลือดแล้วดูสิยืนมองศพ
ยืนมองศพป้าแดงทั้งที่มือตัวเองก็ยังเปื้อนเลือดป้าแดงอยู่อะค่ะ
จะเอาตัว จ๋าย ไปสอบที่โรงพักสำโรงเหนือนะ เขา ทำไง กับมึง
โอ้ย นี่คือจ่ายค่ะ โอ้โห
แล้วถามว่าสภาพศพของป้าแดงคุณผู้ชมขออภัยก่อนเลยนะคะ
ที่พูดเนี่ยไม่ได้จะขยี้ความสยดสยองนะ
แต่ต้องบอกเพื่อที่อะไรจะได้รู้ว่าความโหดเยี่ยมของเขา
ศพป้าแดงอะ ที่หัวกระโหลกแตกเป็นรูขนาดใหญ่ค่ะ

แล้วมันมีท้ายทอยมีรอยเฉือนด้วยของมีคม
อีกอย่างหนึ่งที่แบบโอ้โหทำทำไม
เอามีดเฉือนอวัยวะเพศของป้าแดงออกมาแล้ววางไว้ข้างศพป้าแดงอะค่ะ
มีมีดทำครัวนะสิบนิ้ววางอยู่ค้อนเปื้อนเลือด
แล้วก็มีค้อนตันอีกหนึ่งอันคือค้อนมีหมดสองอันนะคะ
ลูกชายของป้าแดงตอนมาเจอร่างของแม่ตัวเอง
ลูกชายคือนายดำรงศักดิ์สะแก้วค่ะ
ทำไมทำไมต้องทำคนแก่
แล้วเขาทำอะไรอะ ไม่รู้มันมันมันทำอะไรไม่รู้ก็เดินตามเข้ามาแป๊บ
คนทำอยู่ไหนอะ โอ้ยฆ่าคนทำไมวะ มันไปอยู่โรงพักกันในนั้นน่ะ

ช็อกคือในสภาพที่ไม่ควรจะได้เห็นด้วย

ฟูมฟายแบบนี้นะลูกชายเป็นรายเดอร์

แล้วก็ไม่คิดไงว่ากลับมาจะเจอสภาพแม่เป็นแบบนี้

คุณผู้ชมก็ตอบรู้เรื่องนะ

เพราะเห็นป้าแดงมาดื่มเหล้าหน้าห้อง
พอผมไล่ให้ป้าแดงไปดื่มที่อื่น

ก็ยังมาดื่มเหล้าต่อที่เดิมเลยหน้าห้องผมเนี่ย
อันนี้ที่จ่ายพูดนะคุณผู้ชมบอกว่าป้าแดงมาพูดจาต่อว่าด้วยคำหยาบคาย
ผมก็โมโหสิก็เลยลงมือเลย

มันก็มีคำถามเต็มไปหมดนะคะชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ
คุณป้ามาลีเล่าให้ฟังบอกว่าป้าแดงเนี่ยเป็นลูกจ้างกวาดถนนของเทศบาลสำรงเหนือ
ปกติป้าแดงแกดื่มเหล้าประจำอยู่แล้ว
จ่ายเนี่ยเพิ่งปลดประจำการมาจากทหารเกณฑ์ด้วยนะ
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานนี้ค่ะคือเถียงกัน
แล้วจ่ายบอกว่าจะกลับบ้านไปนอนดีหรือจะหลับกลางอากาศ

ถามป้าแดงไปแบบนี้แล้วป้าแดงตอนนั้นตอบกลับมา
ป้าแดงเมาแล้วนะก็เลยตอบมาว่าหลับกลางอากาศ
หลังจากนั้นจ่ายไม่รู้คิดว่าอ๋อท้าใช่ไหม
เป็นการท้าใช่ไหมจ่ายก็เลยลงมือก่อเหตุนะคะ
โดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะ แล้วผลการตรวจเฉี่ย
คือหลายคนก็ถามว่าเป็นแบบนี้นี่คือแบบเสพมาใช่ไหมคลั่งใช่ไหม
ปรากฏว่าผลการตรวจปัสสาวะเนี่ยไม่เจอสารเสพติดนะคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่าอาจจะมีการเสพมาก่อนหน้านี้แล้วหลายวันแล้วหรือเปล่า
แล้วก็ต้องนำตัวเข้าห้องขังค่ะก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ โอ้โหกว่าจะผ่านข่าวนี้ไปได้ โอ้โหดจริง